เหลือเชื่อเหมือนกันฮะ คลิปนี้น่าสนใจมาก
และส่งต่ออย่างเป็นที่ฮือฮามาก
เมื่อคนกับลิงฟัดกัน

ก็เหลือเชื่อเหมือนกันว่าลิงมันมีความรู้สึกเหมือนกันว่า
ทำไมคนไปว่ามันมันเดินมา

คนเหรอคะ เรียกว่าฝุ่นตลบอะ

เซเลย โอ้ยบวก บวกบวก

โอ้โห สมาชิก Facebook คุณ

ไปนั่งบนรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์

เหมือนกับแหมไม่เจียมตัวเลยอะไรประมาณเนี้ย
ขณะที่ชายคนนี้มาเห็นก็ไล่ลิงให้ลงจากรถ

ลิงวิ่งลงมาตะลุมบอลกับเจ้าของ

กระโดดจู่โจมชกต่อยคนที่โยนรองเท้าใส่
มัน ทั้งคู่ก็ชกต่อยกันอย่างทุลักทุเล
ผัดกันล้มกลิ้งแบบที่ไม่มีใครยอมใครฮะ
ไม่ค่อยเคยเห็นภาพแบบนี้เท่าไหร่นะคะ
ซึ่งทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็ได้ติดต่อไปสอบถามกับเจ้าของคลิปค่ะ
ซึ่งเขาก็เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
บริเวณอู่ซ่อมรถในเครือบริษัทแห่งหนึ่งที่บางปะกง
ซึ่งก็เป็นที่ทำงานของเขาแล้วก็เพื่อน
ตอนนั้นเห็นว่ามีลิงหลุดมาก็เลยนำกล้วยไปให้ลิงกิน
พอมันกินเสร็จก็ดันขึ้นไปแย่งนั่งบนเบาะรถจักรยานยนต์ของเพื่อน
ก็เลยเกิดเหตุตะลุมบอลอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
ส่วนเหตุการณ์หลังจากนั้นนะครับ ลิงก็ได้ว่ายน้ำหนีไปนะครับ
ด้านเพื่อนที่ชกต่อยกับลิงก็ได้ไปล้างแผลที่โรงพยาบาลบางปะกง
เนื่องจากมีแผลที่มือและตามตัวเป็นยังไงล่ะ

ลิงว่ายน้ำหนีไปอย่างลอยนวล
โอ้โห สุดยอดมากๆ
จะไปสู้อะไรกับลิงก์แล้วนี่ลิงว่ายน้ำหนีไปเลยฮะ
เพราะว่า ไปสู้กันริมหนองน้ำแบบนี้ อืม
ลิงมีทางหนีแต่คนไม่ลงไปตามนะฮะ